ดูสรีระของเขานะก็จะมีอยู่สองเบอร์
ก็คือหัวฝั่งนี้กับหัวฝั่งนู้น
ถูกต้องแล้วเมื่อวานนี้หมอเบิร์ตแพทย์หญิงอภิษมัย
ท่านแถลงเองแถลงเองเลยนะครับ
บอกว่าเจอคลัสเตอร์ใหม่ย่านลาดพร้าว
เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

แต่พอมาโฟกัสคำนี้สะพรึงเลย

แต่ที่สะพรึงคือสองห้างดังออกมาปฏิเสธพันละวันเลยฮะ
ไม่ได้เป็นคลัสเตอร์ใหม่ตามที่มีการสงสัย
เขาไม่ได้บอกชื่อแต่ตามที่มีการสงสัยแต่ประการใด
เพราะยกระดับในการรับมือด้านความปลอดภัยขีดสุด
ทำแบบนี้ลูกค้ามั่นใจมาระยะหนึ่งแล้ว
นี่ห้างแรกห้างนี้ห้างดังห้าแยกลาดพร้าว

ดังนั้นหากจะมีการอธิบายว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่

ตกลงลาดพร้าวหมายถึงถนนลาดพร้าวหรือเขต

แต่ถ้าถนนจากตรงนี้ไปยาวไป

ย่านลาดพร้าวก็เลยอาจจะเป็นเขตลาดพร้าว

ในเมื่อพูดไม่ชัดพูดไม่ครบขนาดนี้

เรื่องที่สองพี่พี่ไหนอะ

เพิ่งเปิดมาเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคม

เขาปิดไปแล้วเขาเพิ่งเปิดมาเนี่ยยี่สิบแปดพฤษภาคม
ใครจะมาแล้วจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ได้ยังไง

ก็ขอให้ทางสบคออกมาเคาะ

แต่อีกเหตุการณ์หนึ่งอย่าเพิ่งละสายตา
มาเรียบร้อยแล้วแอสต้าเซเนกา

สยามไบโอไซแอนมอบเรียบร้อย

เจมส์ทีคประธานของแอสตราเซเนกา

เพื่อตอกย้ำไงว่าที่ลุงตู่กับ

มิถุนา แอสตราเซเนกา ใช่ค่ะ
มาเขามาเรียบร้อยแล้วเตรียมที่

ภาคส่วนต่างๆแล้วนะฮะ

ใช่ครับ แต่เราปักของซิโนแวค นะคะ ซิโนแวค

แอสต้าเขาต้องเอาไว้สำหรับคนที่